เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ก่อนหน้านี้เนี่ยคือลักษณะร้องห่มร้องไห้มี คนเหมือนไปกล่าวหาแกค่ะว่าที่เอามาโพสต์เนี่ยลอตเตอรี่เนี่ยที่ถูกรางวัลเนี่ยคือให้ทีมงานไปกว้านซื้อแล้วเอามาโพสต์ว่าตัวเองถูกรางวัลเพราะต้องการจะขายวัตถุมงคล บ่วง บากที่ตัวเองทำ อืม เออ ค่ะ
ตำรวจก็ตามตัวอยู่ ตำรวจก็ตามตัวเป็นเรื่องเป็นราวล่าสุดเมื่อวานออกมาโพสต์แล้วนะคะบอกว่าฉันรอดพ้นจากมลทินข้อกล่าวหาแล้วเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ผู้บริสุทธิ์แล้ว หนูเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ปู่ย่าจ๋าหนูเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว
ท่านแสดงปาฏิหาริย์ให้หนูจริงๆนะ หนูเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว หนูให้ดูให้เห็นเลยว่าหนูไม่ได้หลอกลวงอะ
เนี่ยท่านประธานให้หนูจริงๆท่านให้หนูจริงๆท่านเข้าฝันหนู
ลอตเตอรี่ที่หนูถูกเป็นของหนู จริงๆ เวลานี้ไม่มีทีมงานคนไหนที่ไปซื้อทันอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ มามาเป็นสักขีพยานมามา
นี่ อิ่มเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงลิงโก้ มาดูหนู เลย มาดูหนูเลย เอา ขอดูลอตเตอรี่หน่อยครับ ขอดูลอตเตอรี่หน่อยครับ
หนูบอกแล้วว่า ปู่ เดี๋ยวก่อนหนูบอก แล้วเอาขอ ซูมลอตเตอรี่ก่อนซูมลอตเตอรี่ก่อน เดี๋ยวนี้เอากล้องหลังกล้องหลังก่อนนะแป๊บนึง
หนูบอกแล้วว่าปู่ พญานาค ให้หนู จริง ๆหนู ไม่มีทีมี่ งานไปไล่ซื้อ ถ่ายเลย ถ่ายทุกคนที่กำลังดูหนูอยู่ตอนเนี้ยเขาอยู่กับหนูเนี่ยอ้าวดูลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่อ้าวดูลอตเตอร
เนี่ยคนปฏิบัติธรรมอยู่กับหนูเนี่ยคุณตาคุณยายอยู่กับหนูเนี่ยใคร
เป็นสักขีพยานให้หนูหน่อย หนูไม่มีทีมงานคนไหนไปไล่ซื้อ เวลานี้ลอตเตอรี่เพิ่งออก โอ้โห นั่นแหละเธอบอกว่าเวลาเนี้ยลอตเตอรี่มันเพิ่งออก
ผลรางวัลมันเพิ่งออกใครจะไปกว้านซื้อทันพอออกปุ๊บเธอไลฟ์สดเลยค่ะ
เมื่อวานนี้ฉันก็ดูอยู่ เก้าสิบเจ็ดใบ รางวัลเลขท้ายสองตัวหกสี่ กี่ใบคุณ โอ้โห
ทุกใบคือหกสี่หมดเลยเหรอ โอ้โห ใช่ อยากรู้ไหมว่าเอาเลขมาจากไหน นั่นน่ะสิ นั่นสิ
หกสี่เนี่ยคุณอิมเนี่ยเล่าให้เราฟังเอาก่อนหน้านี้ก่อนเธอบอกว่าเธอเสียใจมากเลยนะ
ที่ถูกกล่าวหาแล้วก็ถูกโจมตีว่าหลอกลวงประชาชนด้วยการที่ให้ทีมงานไปกว้านซื้อ
ตเตอรี่ที่ถูกรางวัลมาแล้วก็มาจัดฉากว่าเธอถูกเพื่อที่จะขายวัตถุมงคล
เสียใจมากก็เลยตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูหน่อยช่วยพิสูจน์ความจริง
จนกระทั่งแม่ย่าแม่ย่าธานี ซึ่งเป็นพญานาคมาเข้าฝัน ให้กำลังใจบอกว่าทำดีย่อมมีมารผจญนะคะ
และเลขนี้เธอก็บอกว่าย่าก็เลยให้ปลอบใจ
เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่มาลักษณะคือไปกว้านใช้คำนี้ดีกว่านะครับ
สุดท้ายก็ถูกก็ได้เธอบอกว่าจะนำเงินก้อนนี้
ไปเป็นทุนในการสร้างสถานปฏิบัติธรรมที่จังหวัดเชียงใหม่ต่อ นี่ โอ้โห
เลขท้ายหกสี่เก้าสิบเจ็ดใบก็เป็นแสนนะ
ใช่ค่ะ ไปหามาจากไหน นะครับอ้าว